ที่มีหลายคนที่อยากจะผลักดันแต่ไม่จบ ตรงเนี้ยไอมองว่า
ไออยากที่จะเข้ามาช่วยนะคะและเรื่องสุดท้ายนะคะ
คือเรื่องน้ำท่วมมันเป็นปัญหาใหญ่ของเขตลาดพร้าวมาก
เป็นปัญหาที่แก้ยากแต่จากประสบการณ์ที่ครอบครัวของอายนะคะ
เป็นผู้รับเหมามีวิศวกรนะคะที่มีที่มืออาชีพ
เราอยากจะหาปัญหาในจุดนั้นและแก้ไขปัญหามันอย่างแท้จริง
โดยเฉพาะเรื่องของการล็อกท่อไอมองว่าควรจะทำตั้งแต่ก่อนหน้าฝน
ไม่ใช่มาทำแค่หน้าฝนและสุดท้ายอยู่ที่ประชาชนแล้วค่ะ
ว่าจะให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสได้ทำในสิ่ง ที่ตั้งใจ ไว้หรือเปล่า หมดเวลาครับ